มาดูเรื่องทางการเมืองดีกว่าดอม ค่ะ

ฝ่าทางตันฝ่าวิกฤตของประเทศ

ร่วมกันแถลงและจับมือกันครับ อืม พรรคเพื่อไทยและพรรคชาติไทยพัฒนานั้น มีแนวคิด มีแนวนโยบาย

เป็นทางการว่ารวมกันแล้วครับ รวมกันแล้วตอนนี้ก็สามร้อยเอ่อสองร้อยสามสิบแปด เสียง อันนี้จาก เก้า พรรคด้วยกันนะ ประกอบไปด้วยพรรคเพื่อไทยเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียง ภูมิใจไทย เจ็ดสิบเอ็ด ประชาชาติ เก้า เพื่อไทยรวมพลัง สอง ชาติไทยอาชาติชาติพัฒนากล้า สอง แล้วก็มีพรรคละหนึ่งเสียงก็จะมี ครับ
เสรีรวมไทยพลังสังคมใหม่

จนล่าสุดอีกสิบเสียงมาจากชาติไทย

แล้วก็มีคุณประพัทธ์โพธสุธน
คุณผู้ชมจำได้ไหม จำได้สิภาพ
พักชาติไทยพัฒนาที่ปรากฏภาพไปอยู่ที่ฮ่องกง

ผอ.พรรคชาติไทยพัฒนาด้วยครับ
นี่ภาพนี้เลยคุณประพัทธ์โพธสุทน

การดึงทุกฝ่ายทุกกลุ่มและทุกพรรค
ทั้งสสและสวมาร่วมมือกัน

คืบหน้าไปอีกหนึ่งเปราะครับ

เพื่อจะขอเสียงมาโหวตนายก
ของพรรคเพื่อไทยแต่

ไม่ได้ไปเชิญทุกพักนะที่จะมาร่วมรัฐบาล
เพราะทุกพักการเมืองล้วนแสดงจุดยืนว่า ไม่ต้องการร่วมงานกับก้าวไกล
และใครจะมองว่าการที่ไปคุยกับพระเก้าไกลที่เดินข้ามฝั่งไป
คุณผู้ชมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเอ๊ะพรรคเพื่อไทยอาจจะมาดึงก้าวไกลมาร่วมภายหลังหรือเปล่า
ครับ คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคย้ำหนักแน่นเลยนะย้ำว่าอะไรลองฟังดูครับ เราไปทุกพรรคทุกฝ่ายทุกคน นะครับทั้งสภาผู้แทนราษฎรและทั้งวุฒิสภา เพราะนั่นคือการปฏิบัติที่เป็นจริงที่สะท้อนว่าเราต้องการที่จะสลายขั้วความขัดแย้ง ในทุกพรรคการเมือง แต่เรียนยืนยันได้อย่างหนึ่งว่าการไปเมื่อวาน
พรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านพรรคเรามาร่วมมาตั้งรัฐบาลนะครับ
คุณภูมิธรรมยังบอกอีกว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงการแสวงหาเสียงสนับสนุนในการโหวตนายก
แล้วก็เชื่อมั่นว่าเมื่อถึงวันเลือกนายกของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
พรรคเพื่อไทยเองจะสามารถรวมคะแนนโหวตได้แบบม้วนเดียวจบนะคุณผู้ชม

ส่วนสามพรรคที่ยังเหลืออยู่ที่ยังไม่ได้มาแถลงร่วมจัดตั้งรัฐบาล
มีอะไรบ้างประชาธิปัตย์ รวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐ
ตอนนั้นก็ถามคุณภูมิธรรมว่าแล้วเป็นไปได้ไหม
ว่าเพื่อไทยจะไปเชิญมาร่วมรัฐบาลในอนาคต
ส่วนเรื่องนี้คุณหมอชลน่าน ปฏิเสธหรือไม่ปฏิเสธลองฟังดูครับ
การจัดตั้งรัฐบาลมีเสถียรภาพนะครับ ต้องเป็นเสียงข้างมาก
ภายใต้ที่เราพูดคุยกับทุกพรรคการเมืองเนี่ย
เราสร้างความมั่นใจว่าเรามีเสียงข้างมากแล้วนะครับ
พรรคเพื่อไทยมีข้อจำกัดในทางเลือกมาก
เราเสนอทางเลือกพยายามทำทางเลือกที่ดีที่สุด
บนพื้นฐานที่มีความเป็นไปได้
แต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้เนี่ยทางเลือกต่อมาเราก็ต้องเลือก

ผมก็เชื่อว่ามันก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้ประเทศมันเดินหน้าได้
สุดนี่มีเป็นลักษณะแถลงการนะแถลงการที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยนะครับ
รัฐบาลรักษาการแหละ บอกว่ารัฐธรรมนูญกำหนดให้รัฐบาลรักษาการมีอำนาจ นะครับ
ที่จำกัดห้ามอนุมัติโครงการที่จะสร้างความผูกพันต่อรัฐบาลชุดต่อไป
ห้ามแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการซึ่งมีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำ
รวมถึงพนักงานของรัฐรัฐวิสาหกิจ
เพื่อรอให้รัฐบาลใหม่ที่มีอำนาจเต็ม
ทั้งจากตัวบทกฎหมายจากอานัทของประชาชนเข้ามาบริหาร
ดังนั้นรัฐบาลรักษาการควรรักษามารยาทตามธรรมเนียมปฏิบัติ
และปฏิบัติตามข้อกำหนดของบทบาทหน้าที่ตามกฎหมาย
ด้วยการยุติการแต่งตั้งข้าราชการระดับสูงทุกตำแหน่ง
ที่จะมีผลต่อการผลักดันของรัฐบาลใหม่
คือคุณภูมิธรรมอาจจะได้เห็นสัญญาณอะไรมาหรือเปล่า
เพราะเท่าที่ผมดูนะครับเรื่องของ การประชุมคณะรัฐมนตรีก็ยังไม่มีการโยกย้ายข้าราชการในตำแหน่งสำคัญสำคัญ

ไปกันเอาไว้ก่อนหรือเปล่าแต่ก็ไม่แน่เพราะว่าถ้ารัฐบาลรักษาการเขาเห็นว่ากำลังจะได้รัฐบาลใหม่แล้ว
บางทีมันก็อาจจะเป็นกลยุทธ์หรือเปล่านะกลยุทธ์หรือเปล่า
แต่ว่าอันนี้คุณภูมิธรรมก็ออกแถลงการมามาดักคอเอาไว้แล้ว

เรียกร้องให้ทางประหลัดกระทรวงผู้บริหารระดับสูงสุด
ของแต่ละกระทรวงอย่าเกี่ยวว่าง
ให้ทำงานให้เต็มที่นะครับในช่วงนี้ฮะ
อยากรู้ว่าพรรคสองลุงอะจะมาร่วมด้วยไหมอะ
หลังจากนี้จะเป็นยังไง
เพราะว่าเมื่อกี้ดอมบอกว่าอะไรนะถามหมอชนน่า
หมอชนนั่นก็อะไรอะไม่ได้ไม่ได้ปฏิเสธถูกป่ะ
แต่ว่ามาร่วมกับมาโหวตให้ก็ต้องแยกกันนะ